คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันเรื่องนี้ดีกว่านะคะ
หญิงลีศรีจุมพลบอกเลยว่ายอมรับนะคะ
ติดใจในการรับเล่นละครเรื่องแรก
เรื่องแรกเขารับเป็นบทร้ายบอกเลยว่ากระแสเนี่ยดังเปรี้ยงปร่าง
ผลตอบรับเนี่ยดีมากเลยนะคะบอกเลยว่ากำลังใจมาเต็ม

หญิงลีศรีจุมพลค่ะกว่าจะใจอ่อนยอมรับเล่นละครครั้งแรก
ก็มาเจอความโหดหินแล้วนะเพราะว่าต้องสวมบทนางร้ายค่ะ
เป็นคุณหนูบ้านรวยสวยเลิศเชิดวีน
ในละครทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวนั่นเอง
ปรากฏว่าผลตอบรับจากแฟนค่ะ
เรตติ้งละครดีแบบถล่มทลาย
เขาบอกว่าแบบนั้นเลยนะคุณผู้ชมค่ะถูกพูดถึงเยอะเลย
แล้วก็หญิงลีเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ว่าฟิตแบ็คนะบอกเลยว่าเห็นแล้วหัวใจมันฟูจริง
ไม่เสียแรงนะที่ทุ่มเทสุดเลยกับการสวมบทเป็นคุณหนูบุญสิตา

แม้แต่ตอนให้สัมภาษณ์นะไม่ยอมสลัดวิญญาณนางร้ายไปง่ายคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเธอบอกว่าอะไรรู้ไหมไอดอลของเธอก็คือพี่เป้ยปานวาด

เสียงกันค่ะ ทำให้แม่ บทบาทของนางร้ายหญิงลีต้องบอกเลยว่าหญิงลี ชอบลุคพี่เป้ยปานวาดค่ะแม่ แต่หญิงลีเป็นเป้ยอีสานนะคะว่าวอีสานนะคะหญิงลีติดต่อไปย่อมนะคะดิฉันเสีย
ร้องนางพญาซุปเปอร์สตาร์บนเวทีที่สวยงาม มาเล่นบทร้ายเรื่องแรก มันก็สมศักดิ์ศรีและสำหรับมวยคู่เอกพี่ต่ายกับหญิงลี จ้อยกับบุญสิตาฟาดกันเนี่ยมันสมศักดิ์ศรีแล้วค่ะต้องบอกได้เลยนะคะว่าดีใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าทำออกมาได้

ถลนเนี่ยค่ะ มันถึงใจ ฉันจะฟาด

คุณผู้ชมค่ะแต่บอกไว้เลยนะคะว่าถึงจะเป็นนางร้ายนะ

หญิงลีเนี่ยก็เลยขอฝากบอกแฟนบันเทิงไทยรัฐนะ
ติดตามผลงานละครหนูด้วยนะคะ
แล้วก็ฟังเพลงที่เธอเนี่ยถ่ายทอดอารมณ์นะจากตัวละครนี้ด้วย

ไปฟังตัวอย่างกันนิดนึงค่ะ อายสิเห็นว่าน้องมันรักเหตุตัวบ่ดีบ่อภัยกันก็บ่ว่า อย่าสั่งกันหลายตำนี้ก็บ่เหลือค่าที่แล้วมา เว้าได้แค่คำว่า เสียใจ อันนั้นน่ะหญิงลีเป็นบุญปิตาตัด
มาที่ไทยรัฐมีแจ็คกะลีนลองรับบทบุญสิตาสิ ถ้าเจ้าอยากสิเบิง บุญสิตา มาป้ากันโลด เบิงไทยรัฐจิบันเทิงไทยรัฐเด้อ เออ เออ เออ นี่ หลายไม่ หลายตาตา ตา เอา เออ นี่ หลายหลายอีก อืมหลาย อีกเออ เออ อืม โอ้ย ค่ะ ไลฟ์ อีก เจอกันเด้อ แต่อินจริงๆคุณผู้ชมไปดูนะคะเรื่องนี้อย่าซูม ดิฉันเยอะนะคะฉันกลัวตัวเอง คือไปดู
นะคะคือจะบอกว่าคนลุกทุ่งเราพอมาเล่นละครเนี่ยสุดยอดนะคะ
แล้วมันเข้าถึงใจไงเพราะอะไรเป็นบทแบบบ้านใกล้ตัวมันเข้าถึงง่าย